ทางม้าลายรถไม่จอดให้อีกแล้ว แล้วทางนี้มีไฟแดงด้วยนะคุณผู้ชม
โห
ขอบคุณมากที่ถ่ายคลิปมา เออ โอ้โห เออ ได้ออกข่าวแล้วพี่ นี่ต่อหน้าต่อตารถ
ใหญ่ผ่านไป มอเตอร์ไซค์ผ่านไปกว่าจะได้ข้ามครับครับ
แล้วแดดก็จ้าเลยนะแดดร้อนแต่ไม่มีคันไหนหยุดให้เธอข้ามเลยครับทุกคน

เป็นไฟแดงคนข้ามถนนฝั่งตลาดน้ำชายถนนลาดกระบัง

เหตุเกิดตอนสิบห้าสิงหาตอนสิบเอ็ดโมงสามสิบห้านาที

สัญญาณไฟเขียวให้คนข้ามนะคุณผู้ชม
ไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยแต่รถไม่จอดอะสิ
ขับเร็วขับแรงมาทุกคันเลย
ถ่ายทะเบียนไม่ทันครับคนถ่ายถ่ายไม่ทันครับ
และเห็นบอกว่าตรงนี้เนี่ยบ่อยมากเลยที่ว่า
รถที่ขับผ่านไม่เคารพกฎจราจร
เห็นทางม้าลายแต่เหมือนมันเป็นทางธรรมดาหรือเปล่า
ไม่แน่ใจก็เลยไม่หยุดให้กันฮะ
เคยมีคน โดนชนมาแล้วนะแล้วเป็นคนท้องด้วย
คนท้องข้ามทางมาลายโดนชนไปแล้วครับ
ฝั่งตรงข้ามที่เห็นเป็นตลาดคุณผู้ชม
ตอนเช้าตอนเย็นคนจะข้ามตรงนี้กันเยอะมาก
งานนี้ไม่รู้เหมือนกันพี่ตำรวจจราจรไปไหน
ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องลงพื้นที่ตรวจสอบซะหน่อยไหมล่ะ
โอ้นี่ฮะ ที่จังหวัดเชียง